สวัสดีค่ะรู้ก่อนร้อนหนาวกับดิฉันชิสาอธิบุญญาโชคค่ะ
ต้นสัปดาห์วันลอยกระทงแบบนี้เตือนสิบสามจังหวัดภาคใต้ตอนล่างระมัดระวังฝนตกหนักและคลื่นลมแรงนะคะ
สิบสาม จังหวัดที่ว่านั้นก็ได้แก่จังหวัดดังต่อไปนี้นะคะ
นั่นก็คือแถบจังหวัดสุราษฎร์ธานีพังงากระบี่นครศรีธรรมราชตรังพัทลุงสงขลาสตูลปัตตานียะลาและนราธิวาสนั่นเองนะคะ
ช่วงนี้ค่ะต้องระมัดระวังคลื่นลมแรงฝนตกหนักคลื่นซัดฝั่งนะคะ
ซึ่งคลื่นจะสูงมากกว่าสามเมตรงดท่องเที่ยวทางน้ำ
รวมไปถึงงดการเดินเรือโดยเฉพาะเรือเล็กด้วยนะคะ
ปัจจัยมาจากเรื่องของมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือ
ประกอบกับหย่อมฝนที่พัดเอาความชื้นจากอ่าวไทย

จึงทำให้ช่วงนี้ภาคใต้ฝนตกหนักเป็นพิเศษค่ะ
ส่วนค่าเฉลี่ยของฝนในวันนี้นะคะ
อยู่ที่ประมาณ ยี่สิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่นั่นเอง
ส่วนภาคใต้ตอนล่างก็ยังคงต้องย้ำเตือนว่า
คลื่นสูงต้องระมัดระวังอย่างมากนะคะ
สำหรับกรุงเทพมหานครและปริมณฑลค่ะ
จะมีฝนประมาณร้อยละสิบของพื้นที่ในวันนี้

อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ประมาณยี่สิบสี่องศาเซลเซียสนะคะ
ส่วนอุณหภูมิต่ำสุดระหว่างวันดอยอินทนนท์จังหวัดเชียงใหม่

อุทยานแห่งชาติภูเรือจังหวัดเลยสิบองศา
รวมถึงเขาเขียวนครนายก สิบสามจุดสาม องศาเซลเซียสนะคะ
คุณผู้ชมค่ะต้องระมัดระวังกันมากนะคะ
ช่วงลอยกระทงวันนี้อาจจะมีฝนบางพื้นที่
ดังนั้นแล้วพกร่มไปลอยกระทงด้วยนะคะ
พรุ่งนี้กลับมาพบกันใหม่สวัสดีค่ะ